หลากหลายครอบครัวซุปตากันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมให้ดูโมเมนต์น่ารักอบอุ่นกันแต่ละบ้านนะคะ
อย่างบ้านแรกค่ะคุณแม่มือใหม่แม่มิวนิษฐานะคะ
ตอนนี้กำลังน่ารักเลยลูกเขานะคุณนะ
มารีนลูกสาวตัวน้อยสร้างสีสันช่วงปีใหม่จ้านี่
พาไปเลยวันพบญาติเออไปเลยค่ะกับครอบครัวครูหาเปรมกิจนะคะ
ความน่ารักของน้องมารินเนี่ยทำให้คุณปู่คุณย่าแล้วก็คุณลุงคุณอา
กันได้ไม่หยุดเลยค่ะส่วนทางด้านคุณพ่อเซนนะคะ
ก็มีมุมน่ารักกับลูกสาวด้วยอย่างในคลิปนี้เลยคุณผู้ชมดูได้เลย
น่ารักมากนะคะเป็นโมเมนต์ที่คุณพ่อเขาเล่นกับลูกสาว
แล้วคุณแม่มิวเนี่ยเขาก็เป็นคนถ่ายคลิปเป็นไง
พาลูกเหาะเหินเดินอากาศไปเลยจ้ามีความผัดผลนิดนึง
ถึงจะเป็นลูกสาวแต่เล่นกับคุณพ่อก็ต้องเล่นแบบนี้นะคะ
ได้ฟิลแข็งแรงกันหน่อยนะส่วนโมเมนต์สามคน
พ่อแม่ลูกบอกเลยว่าดูแล้วก็อมยิ้มอีกแล้วแหละ
บ้านนี้คุณดูสิน้องมารินยิ้มกว้างโชว์เหงือกทุกอนู
ผ่านให้แฟนได้ดูกันนั่นเองนะคะ นี่ไงนี่ไง
คือแก้มเขากำลังตะมุตะมิเลยคุณผู้ชมนะคะ
ติดตามความน่ารักกันได้ตลอดในไอจีแม่มิวเนาะ
ส่วนบ้านนี้คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่บ้านพี่เนยโชติกาค่ะ
บ้านนี้ใครที่เป็นแฟนบันเทิงไทยรัฐตัวจริง
จะรู้เลยว่าเราอ่านข่าวบ้านนี้มาตลอดทั้งปี
เพราะว่าเขาน่ารักจริงทั้งครอบครัวนะ
ส่งความสุขผ่านคลิปน่ารักตลอดทั้งปีค่ะ
พอเริ่มต้นปีปีใหม่แบบนี้แม่เนยบอกว่า
ขอประมวลคลิปความสุขแล้วกันแล้วก็ความน่ารัก

คุณผู้ชมอบอุ่นกันตลอดเลย
แล้วบอกเลยว่าคลิปยาวมากนะแต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา

ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขจริง

คุณผู้ชมยังแชร์มุมน่ารักให้พวกเราได้ติดตามกันด้วยนะ

แต่พอดูคลิปครอบครัวน่ารักแบบนี้
หลายคนบอกว่าอมยิ้มนะแล้วก็อยากจะมีความสุข
อยากมีครอบครัวอบอุ่นเหมือนบ้านพี่เนยเหมือนกัน

ปีใหม่นี้พี่เนยก็เลยจัดมาได้เยอะเลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราพร้อมรับข่าวดีแบบนี้ตลอดนะจ๊ะ
ปิดท้ายกันที่ครอบครัวสาวสวยคนนี้ค่ะ
คุณค่ะสวยจริงไม่รู้จะเอาอะไรมาบรรยายแล้ว
ศรีริต้ากับคุณกรนรงเดชค่ะ

สดใสเบอร์แรงเลยรับแดดรับลมทะเลค่ะ

เป็นภาพที่เขาขี่เจสสกีนะคะ
คุณพ่อขับคุณลูกซ้อนกับคุณแม่คือเท่มากคุณผู้ชมขานะคะ

เรียกว่านะคะช่วงนี้ช่วงปีใหม่เนาะ
วันหยุดยาวหลายครอบครัวก็พาที่บ้านไปเที่ยวกัน
ใช่นะก็สร้างความสุขกันไปคุณผู้ชมค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับครอบครัว

ตั้งแต่ปีใหม่มาคุณผู้ชมโอนไม่หยุดเลย

จะบอกว่าเห็นรูปเด็กอย่างนี้เราก็มีความสุขเนาะ
เห็นเด็กรอยยิ้มนะคะแล้วมีความสุขตามไปด้วยมา